ตลอดข่าวสัญจร
ยกตำบล
ข่าวสัญจรเมืององค์พระปฐมเจดี
ต้อนรับกันด้วยโชว์จากคณะสิงโตที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอสามพราน
คณะสิงโตมังกรทองลูกหลวงพ่อเพิ่ม วัดสันเพชร จังหวัดนครปฐม
สวัสดีครับ ผมแซคชุมแพนะครับ
โอ๊ย มาเฮมาโฮอะไร
โอ้ยคุณแซค ผมจะเป็นพิธีกรรายการนี้ฮะ
ผมต้องทำให้ได้ฮะ อย่าเลย
คุณเคยเอาไปแล้วรายการหนึ่งนะที่ไทยรัฐจำได้ไหม
เล่นจนหยุดออกอากาศไปเลยอะ ขอสวัสดีคุณแซคอย่างเป็นทางการก่อน ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะครับผมสวัสดีครับ
รับคุณแซคชุมแพแขกรับเชิญพิเศษ
ตลอดข่าว ตลอดข่าวสัญจร
เฮยกตำบลนครปฐม
ก รอบ นี้ถูกรอบนี้ ถูกเป็นได้ เป็นได้ถูกแล้วถูกแล้วสบายใจครับผม

ผมแต่งตัวมาแบบนี้ ทุกคนไม่เห็นผมนะครับอยู่ในโชว์

คณะหมูกรอบคณะปฐมบันเทิงศิลป์คณะหมอลำหลายวงนะฮะ

สบาย สบายดิฉันจะเพิ่มความยากให้คุณโดยที่คุณจะต้องพูดคำขวัญนครปฐมเป็นทำนองเพลง เอ อ โอ้ขนาด ร้องผมยังเอาไม่รอดเลยเดี๋ยวให้ผมร้องเพลงอีกครับ ส้มโอหวาน ลูกสาวงาม ข้าวหลาม หอมมัน นิดนึง

แหมถ้าจะฟังกันแบบจบครบคำขวัญนครปฐม
คงจะยาวไปถึงตีสองแน่
ไอ้เราก็คนนึงนี่แหละครับที่ดูไม่ทันจริง
ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณแซคเขาไปเชิดสิงโตด้วยช่วงไหน
แต่ที่แน่โชว์จากสิงโตมังกรทองคณะนี้

เพราะจัดแสดงโชว์ในงานสำคัญระดับประเทศมาแล้วเพียบ
ทั้งแสดงถวายรับเสด็จที่เยาวราช
งานสำคัญต่างของจังหวัดมากมาย
ถึงขนาดเป็นทีมแรกและทีมเดียวของไทย
ที่ได้ไปแสดงโชว์เชิดสิงโตที่สิงคโปร์มาแล้ว
กับสมาคมมังกรเก้าเซียน
และล่าสุดก็ได้นำสิงโตน่ารักสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง
ไปร่วมแจมแสดงในมิวสิกวิดีโอล่าสุดของพี่หญิงลีนอีกด้วยล่ะครับ
ความน่าสนใจก็คือเขาจะถ่ายทอดทักษะการแสดงจากรุ่นสู่รุ่น
และยังเปิดโอกาสให้น้องรุ่นจิ๋ว
ได้มาร่วมฝึกแสดงในโชว์ที่เป็นไฮไลท์ด้วยล่ะครับ

ถึงกับไฟฝันที่จะได้ร่วมแสดงและยึดเป็นอาชีพจริง

แต่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับคณะตัวแทนนะครับ
เป็นคณะสิงโตมังกรทองลูกหลวงพ่อเพิ่มวัดสรรเพชรครับ
บ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ

เสื้อผ้าใหม่ อุปกรณ์การแสดงใหม่
แล้วก็ทำการแสดงเต็มที่ครับ

เสียวนี่ยังไงคือสูงกี่เมตรยังไงคะ

ยิ่งเสียวครับ อ่าโอ้

ยิ่งสูงยิ่งหนาวเออมันก็น่าหวาดเสียวแล้วเพราะไปอยู่สูง

ตัวเล็ก น้องตัวเล็กแล้วก็น้องๆที่มาแสดงที่เนี่ยคือหลายๆคนเลยนะ
แล้วก็มีอาชีพของตัวเขาเอง
มาฝึกฝนเพื่อไปทำการแสดงในพิธีมงคลต่างๆเพื่อต่างจังหวัด

กิจกรรมของเด็กๆเอง ให้เด็กกล้าแสดงออกแล้วก็ทำความสามารถของเขาเอง
ดีกว่าเพื่อไปเที่ยวเตะอะไรของเขาฮะ

ปัจจุบันน้องตะโพนทายาทสายเลือดมังกรสิงโต
รับหน้าที่ดูแลทุกอย่างต่อจากคุณพ่อโดยยึดคติ
เป็นหัวหน้าต้องทำได้ทุกอย่าง
ทั้งพัฒนายาวชนรุ่นใหม่ในอำเภอสามพลาน
และเปิดรับงานจากทั่วประเทศ
ก็สามารถติดต่องานแสดงกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์
และเพจที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ
ซึ่งในช่วงท้ายสกรูปเขายังจัดโชว์พิเศษ

ที่เคยเป็นโชว์ที่ไปแสดงที่สิงคโปร์มาแล้ว

แต่ตอนนี้ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่สุดของจังหวัดนครปฐม
นั่นก็คือเมืองที่ปลูกเพาะพันธุ์กล้วยไม้ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย

ไปจนกระทั่งกล้วยไม้จิ๋วราคาส่งต้นละไม่ถึงสิบห้าบาท
ร้านดังภายใต้แบรนด์แอร์ออคิด
ที่สร้างชื่อเสียงเกี่ยวกับการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้กว่าสิบสกุล

ก็ต้องไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมชมเลยล่ะครับ
วันนี้เขาขนกล้วยไม้เป็นพันต้น
ขนาดย่อมให้เราได้ชมความสวยงามกันถึงลานหน้าองค์พระปฐมเจดีย์
ที่ที่เราสัญจรกันอยู่ด้วยนี่แหละครับ
ขอบอกว่าทั้งพิธีกรและคุณแซคเดินดูกันเพลินเลยทีเดียว
นี่ไงคะขาวที่คุณอยากได้นี่เยอะแยะไปหมดเลย
ว่าไอ้ที่สวยๆงามๆขาวๆ ผมก็นึกว่าเป็นผู้หญิงฮะ เออ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันไม่เห็นมีเลย
ที่บอกว่าสวยงามขาวก็คือกล้วยไม้มากมาย
วันนี้เลยพาพวกคุณมาเดินซุปเปอร์มาร์เก็ต

ไม่ใช่กล้วยครับไม่ใช่ต้นกล้วยแบบนั้นไอ้ที่ออกมาเนี่ย

เราไหม เจ้าของร้านเนี่ยคุณเอ็กซ์ค่ะคุณเอ็กซ์เชิญเลยค่ะ ดี นี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียนเชิญตรงนี้เลยครับ
คุณเอ็กซ์ตัวแทนจากแอร์ออคิดนี่
แอร์ออคิดมันมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณเอ็กซ์ครับ
ที่มาอย่างที่หนึ่งนะครับแอลขิดนี่คือชื่อของคุณพ่อของเรา อ๋อ

แล้วก็เป็นที่มาแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะที่สวนติดแอร์หรือเปล่า

ด้วยมีครับเราทำห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะฮะ
เราทำห้องแลบเนี่ยต้องเปิดแอร์ให้กล้วยไม้ baby อยู่ครับ
โหดูแลแบบประคบประงมเลย

ถ้าไปที่สวนตรงโซนช้อปปิ้งที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เนี่ย

ก็คือให้เขาได้รับอากาศ

ใช่ครับ ถ้าเปิดแอร์ให้อยู่เนี่ยหนาวเกินไป

ใช่ครับ เพราะฉะนั้นกล้วยไม้ที่มาส่วนใหญ่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นกล้วยไม้เมืองร้อน
เขาก็จะชอบอากาศแบบที่ เรา ปกติที่เราใช้ชีวิตอยู่ครับ ร้อน ชื้น
กล้วยไม้ของเราเนี่ยมันมีทีเด็ดมีอะไรที่แตกต่างจากกล้วยไม้ที่อื่น

จริงเพราะเมื่อกี้เดินสำรวจมาน่ะ ครับ
ต้นละสิบบาทสิบกว่าบาทเองน้องแซค

ถูกไม่ถูกก็นี่เลยครับ อย่างหนึ่งกล่องลังก็รวมกล้วยไม้แคระจิ๋วที่สามารถไปเพาะต่อได้ในราคาส่งแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ถ้าแยกขายเป็นต้นเล็กแบบนี้ก็แค่สิบสี่บาทเท่านั้นเองแหละครับ
ถ้าใครได้ไปเที่ยวชมกล้วยไม้ที่แอร์ออคิดนอกจากจะเห็นความใหญ่โตของช็อปกล้วยไม้ที่จัดเก็บเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่แบบใช้รถเข็นเดินช็อปกันได้เลย
แถมยังมีโซนหลากหลาย รวมถึงโซนการเพาะกล้วยไม้ในขวดแก้ว ที่กลายเป็นสินค้าที่ต่อยอดสู่การส่งออกสู่นอกประเทศสร้างรายได้ต่อปีเข้าเมืองไทยไม่น้อยเลยล่ะครับ
ตรงนี้เป็นสินค้าส่งออกเป็นของดีของจังหวัดนครปฐมครับ
แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยด้วย

ต้องเรียกว่าเยอะครับ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งผลิต

นะฮะเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบแล้วถ้าผลิตในต่างประเทศเนี่ย

เพราะฉะนั้นชาวสวนกล้วยไม้ในโลกนี้
เขาจะนิยมมาออเดอร์

แล้วก็ส่งออกกระจายไปทั่วโลก

ใส่กระถางสวยงาม
สามารถให้กันตามเทศกาลต่างๆ

ราคาก็ย่อมเยาว์ตั้งแต่สองร้อยกว่าบาท
จนถึงพันกว่าบาทเท่านั้นเองล่ะครับ

ชอบพันธุ์แปลกแบบลูกผสม

ระดับหลักแสนเขาก็มีนะ
แพงสุดนี่เขาเรียกว่ากล้วยไม้ดอกด่าง

หนึ่งแสนบาท พอดีเลยใช่ไหมฮะ มีให้ยืม

เดี๋ยวนะกล้วยไม้เป็นแสนอยู่ตรงไหนอยากเห็นครับ โอ้โหนี่ครับ

ต้นแบบนี้มันมันพิเศษยังไงครับ
แบบนี้ครับกล้วยไม้ดอกด่างเนี่ย

แต่ทุกดอกนะฮะสิบดอกเนี่ย

อนกัน แต่เรามีการจับเขาผสม

ด่างกับด่างมาแต่งงานกัน ด่างกับด่าง
มาแต่งกันมาผสมกัน

ลายของแต่ละดอกจะไม่ซ้ำกันไหมคะ?
ใช่ครับแบบนี้คือแพงที่สุดนะฮะ

หรือจะบอกว่าแสนต้นจะเจอสักหนึ่งต้น

แผนต้นจะมีแค่ ต้นเดียว ไหมเนี่ย

ซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เนี่ยอยู่ในอำเภอบางเลนครับ
เป็นช่วงติดต่อ มหาลัยมหิดลศาลายาครับ
เรียกว่าอยู่ติดกรุงเทพว่างั้นก็ได้ ค่ะ
เรียกว่าอยู่ใกล้เลยแล้วก็สวนอยู่ติดถนนสะดวกสบาย
สังเกตได้ง่ายป้ายใหญ่อยู่ข้างถนนนะคะ
นี่แหละครับเรียกว่ายืนหนึ่งในเรื่องการเพาะและผสมพันธุ์กล้วยไม้สวย
และกล้วยไม้แปลกอันดับต้นของเมืองไทยจริง
และที่สำคัญสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครปฐมแวะไปเที่ยวไปซื้อกันได้
พรุ่งนี้เรายังสัญจรกันที่นครปฐม
พร้อมกับภารกิจเฮยกตำบลท้าชุมชนลุ้นรางวัล สามหมื่น บาท
ช่วยชุมชนติดตามกันได้
ส่วนวันนี้ทิ้งท้ายกับอีกหนึ่งโชว์พิเศษ
เทิดมังกรเก้าไม้ที่หาดูได้ยาก
เป็นโชว์ที่เคยไปแสดงที่สิงคโปร์มาแล้ว

วันนี้ขอบคุณชาวนครปฐมด้วยนะครับ
ตลอดข่าวสัญจร ยกตำบล